ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะกับประเด็นของแมทพิรณี
ยังมีประเด็นให้เราตามกันหลายต่อหลายประเด็น
คือนอกเหนือจากเรื่องความรักของคนสองคนที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันแล้ว
มันก็มีกระแสวิภาควิจารณ์อย่างที่บอกว่ามีทั้งแง่บวกแง่ลบออกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นก็คือผู้จัดคนเก่งพี่หน่องอรุโนชา
กำลังถ่ายทำละครแล้วก็มีคุณแมทเป็นนางเอกของเรื่องด้วยนะคุณ

ด้านไปเห็นว่าอินสตาแกรมของพี่หน่องเนี่ย

คอมเมนต์ที่ชาวเน็ตเขากดแจกสตอเบอรี่ให้กับแมทอันนี้

คืองงมากเหมือนกัน
โลกโซเชียลก็เอาไปแชร์กันยกใหญ่เลย

ทำไมคุณหน่องทำแบบนี้คะบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยอาสาไขข้อข้องใจค่ะ
ต่อสายตรงไปหาพี่หน่องเลยแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อพี่หน่องได้
จากว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งว่าตอนนี้พี่หน่องติดงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ส่วนชาวเน็ตอย่าเพิ่งแชร์อย่าเพิ่งตีความกันไปยกใหญ่
เพราะจริงแล้วเนี่ยพี่หน่องอาจจะแค่มือพี่ลั่นไปเองก็ได้
คือจริงแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูข้อความในโซเชียลแล้วเลื่อนแบบนี้คุณ
ใช้มือมันโดนนะ ถูกใจ อะ แล้วก็ ปึ๊บ ไม่เห็นไง โดนเฉยเลย มัน กดมัน กดมันเลื่อนอาจจะเลื่อนไปดูอันอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยสไลด์ อ้าวเออนะคะ แต่คอมเมนต์